ไหมคะ ก็เพิ่งทราบได้เมื่

อ๋อโอเคค่ะแม่
แล้วยังไงดีคะอะไรเงี้ย

มึงจะไปรับเหรออ้าว ตั้งแต่แรก

จริงๆแฟนลุ้นทั้งวัน

จริงอะตัวแพทอะแพทรู้อยู่แล้ว
พึ่งประกันแบบบ่อยมากๆอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเวลา
ประมาณอย่างประมาณสิบห้าโมงไม่เกิน
เราก็เอ๊ะทำไม
ยังไม่โทรมาบอก เราก็เลยเอาโทรเองเลยแล้วกันเลย
โทรหาคุณแม่พี่เบนนะคะ

กันได้แล้ว ตอนนี้กำลังรอเรื่อง
แล้วก็บอกว่าโอเคงั้น

จะไปรับเหรอลูก อ้าวแม่ต้องไปรับ
ความความรู้สึก
ความรู้สึกแรกที่เราว่าวันเนี้ยที่เรา
จริงๆอะเราก็
แอบรู้อยู่แล้วค่ะแต่
เรียกว่าอะไร
ค่ะคือมันก็คงน่าจะประกัน

ว่ามันจะมีกรรมการได้อะไรเงี้ย
น้องน้อง

ได้แล้ว

รู้สึกว่า คนน่าจะ
ในที่สุด
เมื่อเช้าได้คุยอะไรกัน

เขามีความหวังว่า
พี่แม่ที่เว้นได้รับความรู้สึกมากกว่า

พี่แม่ที่เว้นได้รับความรู้สึกมากกว่า

โอเค เราจะลอย
เย็นนี้ หลังจากนี้
แบบว่าใจเราคิดไหมว่าอาจอาจจะ
คือเรา
เราผ่านไม่เป็นไรมัน ปล่อย
ค่ะหนูไม่ได้

ทักได้เลยนะคะ
ต่อให้
ทุกคนจะรู้สึกว่ามันไม่ได้
แต่ใจเรารู้ว่า
เพราะว่านี่ไม่ใช่การประกันแบบแอร์
เราทำไหม เราทำ
เราก็ เราก็รู้สึกว่า อ่า

กรุณาสู่ภาวะจะได้ดี
เรา แปด
เราก็

เจอกันนะคืนนี้

กรุงเทพมหานคร
หลังจากนี้เรา

การที่เขากลับมาบ้านเราทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยช่วย
ว่า
พี่แม่ที่เว้นได้รับความรู้สึกมากกว่า
แต่เราบอกเขาไว้ตั้งแต่วัน
น
ไปเลย

ที่เรือนจำ
แต่ถ้าไม่ได้ก็ค่อยเจอกันที่บ้าน

คือจุดประสงค์ของเขา

ตามตัว

คือมันเป็นเงื่อนไขที่ทาง

พี่แม่ที่เว้นได้รับความรู้สึกมากกว่า

คือตอนเนี้ย

หลังเกมของการที่

เดี๋ยวเรา

ไปได้ไหม

อันนี้มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า

มันต้องมีสายเลือดไปก็ต้อง

คือจริงๆเรามาเราแค่
มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า

เอ็มอย่า

มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า
มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า

มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า

ว่าแพทเคยบอกตั้งแต่แรกแล้วการ
ให้ลูกลูก

ป๊าป๊าป๊าป๊าเนี่ย ยังไงลูกก็ไม่
มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า
ได้เจอก็เลย

มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า

หลายๆอย่างความเป็นสม

มาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบว่

ถ้าถ้ามัน

น่าชื่นชมพวกเรามากๆเรา

มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า

มันไม่มีไมค์
อยู่ในภาวะแบบ

มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า
มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า
ยังยังยังยัง

โอ้ยตลกอะ
อาจจะ เกลียดตัวเอง

แล้วก่อนหน้านี้เมื่อ

จะลงสีเบา
คนที่ไปเยี่ยมด้วยกันก็หัวเราะ
ไอ้ก็
มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า

ทีนี้เนี่ยพอโตขึ้นมาเราก็
มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า

ไม่

แพทไปใช่ไหม
เราเราก็เราก็คือเหมือนพาเราไปคนเดียว
ยังยังรอชื่อรอชื่อชื่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่าแบบ

ทุกคนก็เป็นคน
องพี่สาวเขา แล้วเขาพ่อเขาแม่
มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า
แล้วเพื่อนจะมองว่า เฮ้ยแบบ
อะไรอย่างเงี้ยเรา
ใจไม่ดี ใจไม่ดีใจไม่ดีใช่ใช่
ตัวเขาแบบ

มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า

มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า

เราก็ควร

มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า

แล้วเราได้สร้างความทรงจำที่ดีกว่านี้ขึ้นได้
ความจริง แพทคิดว่าความจริง
เคยสร้างเรื่องอะไรทั้งนั้น คือ

คือ

แค่นั้นเองแต่แต่ว่า

บางทีเด็กที่โดนล้อมากๆมากๆ

เสียงมันก้องมาจากข้างใน กลัวไหมว่า

ว่ามีอะไรติดติดอยู่ ไม่

ก็ยังไม่เกิดขึ้น ระหว่าง

มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า
รูปเดียวรูปเดียว